ครับ เดินทางมา
ก็วันนี้ได้ได้มาเจอสมาชิกในทีมครั้งแรกแล้วก็
รู้สึกตื่นเต้นทำตัวไม่ถูก ก็ ตอนนี้
ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยก็ได้ได้มาเห็นเขาซ้อมอะไรประมาณ
เป็นบรรยากาศที่เดินทางนะครับไปถึงสโมสรแล้วก็ได้เจอเพื่อร่วมทีมนะครับ
หัวเสาทีมชาติไทยในวัยสิบแปดปีนะครับ
ต้นสังกัดใหม่ในศึกวีลีกลีกวอเล็กบอลหญิงอาชีพของญี่ปุ่น
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับก็พาน้องบุ๋มบิ๋มไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างภายในสโมสร
นอกจากนี้ครับเทรนเนอร์ประจำทีมก็พาทัชชุออนนั้นไปตรวจร่างกาย
เพื่อวางแผนในการรักษารวมถึงฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ด้วย